พาไปดูวีรกรรมของมอสหน้าลายกันหน่อยมอสหน้าลายเป็นใคร
เอาแบบนี้ก่อนดิฉันบอกว่ามอสหน้าลายไม่น่าคบหาด้วย
เพราะอะไรโอ้คุณคะชาวชายภูมิบอกว่าเป็นอันตภัณฑ์
สะพานคลองเมืองหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่
พฤติกรรมคือไล่ยิงชาวบ้านไล่ทำร้ายชาวบ้านไล่ทำร้ายนักศึกษา
ยิงปืนก่อเหตุในร้านสะดวกซื้อ
วีรกรรมสุดแสบมากมอสหน้าลายกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจน
ลูกศรสีแดงนั่นแหละค่ะเป็นรถกระบะนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูสักพักนะไล่ยิงกันค่ะ
ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังชาวชายภูมิบอกว่าเดือดร้อนเหลือเกิน
คุณนักข่าวค่ะช่วยนำเสนอข่าวได้ไหม
ได้ค่ะเรานำเสนอข่าวให้แล้วนะคะน่าจะสบายใจได้เปราะหนึ่ง
แต่ทั้งหมดที่เหลือเป็นหน้าที่ของตำรวจรับไม้ต่อนะคะ
มอสหน้าลายค่ะก่อเหตุหลายต่อหลายจุดในเวลาไล่เลี่ยกัน
กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพไว้ได้
ขณะที่พากันขึ้นรถกระบะสีขาวสองคันรวมกว่ายี่สิบคน
ทั้งชายหญิงออกตระเวนก่อเหตุก่อนเกิดเหตุแก๊งเนี้ย
คุณผู้ชมฟังนะแก๊งนี้เข้าไปดื่มเข้าไปกินในผับแห่งหนึ่ง
ย่านถนน ตำบลในเมืองอำเภอเมืองชายภูมิ
จากนั้นพอเมาได้ที่ค่ะขึ้นรถเลยไปดักรอทำร้ายคนที่ผ่านทางบริเวณนั้น
ผู้โชคร้ายเป็นกลุ่มนักศึกษาที่มากันสักประมาณสิบคน
กลับมาจากไปเที่ยวซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาค่ะ
ถูกปลาขวดใส่ไล่ยิงจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บสามราย
แล้วพากันหนีเข้าไปขอความช่วยเหลือที่โรงพยาบาลชายภูมิ
คือน้องนักศึกษาเนี่ยหลังจากที่ถูกทำร้ายร่างกายแล้ว
หนีไปเลยค่ะไปที่โรงพยาบาลชายภูมิถามว่าจบหรือยังยัง
จบคุณผู้ชมตามดิฉันมาค่ะจุดแรกเนี่ยมีเพื่อนอีกส่วนหนึ่ง
นักศึกษาที่บาดเจ็บเขาหนีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
คือร้านอีเลฟเว่นเนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่นจุดนี้คุณผู้ชมดูดีนะ
ดูดีดีนะดูภาพแล้วฟังดิฉันด้วย เข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
แต่ยังถูกแก๊งมอสหน้าลายเนี่ยตามไปทำร้ายถึงในร้าน
ไล่ทำร้ายหนุ่มคนหนึ่งที่มาซื้อของด้วยซึ่งถามว่าพ่อหนุ่มคนนี้
รู้เรื่องไหมไม่ได้รู้เรื่องค่ะไม่ได้รู้จักกับแก๊งมอสหน้าลาย
กลายเป็นว่าถูกรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันเดี๋ยวดูนะคะ
กล้องวงจรปิดในร้านเนี่ยจับพฤติกรรมได้หมดเลยแล้วพนักงานร้านสะดวกซื้อเขาก็
เขาก็กลัวเห็นไหมคุณคุณดูสินั่นน่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อยืนด้วยความระแวงค่ะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ปฏิบัติการเริ่มแล้ว น้องผู้หญิงไปไหนอันนั้นไปไหน เออนั่นสิ
รีบวิ่งวิ่งวิ่งหนีหนีก่อนหนีก่อนรักชีวิตตัวเองก่อนหนีไปค่ะ
นี้ไปหนีไปแล้วนะคะจากนั้นค่ะคุณผู้ชมยังไม่จบนะคะ
แก๊งนี้ค่ะเขาขึ้นรถกระบะขับวนไปตามถนนซ้ายต่าง
รวมทั้งถนนสนามบินแถมยังไปยิงเข้าไป ในร้านอาหารญี่ปุ่นด้วย
ก็เลยทำให้ร้านเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วสุดท้ายมันพากันหนีค่ะ
นักเลงไม่พอค่ะใจไม่ถึงต้องหนีนะคะหลังเกิดเหตุตำรวจสืบสวน
เขาก็ไปแกะรอยแก๊งนี้กันพร้อมกับออกหมายจับแล้วนะ
ออกหมายจับหัวหน้าแก๊งก็คือนายสารวุฒิแก้วดอนดูหรือมอสหน้าลาย
อายุยี่สิบเจ็ดปีตอนนี้มอสหน้าลายค่ะยิงเองไล่ฟันเอง
ทุบทำลายข้าวของเองนักเลงพอหนีค่ะก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
หนีเข้ากรุงเทพแล้วนะคะขณะเดียวกันตอนนี้ตำรวจบอกว่า
แก๊งมอสหน้าลายอีกเจ็ดรายมาพบกับตำรวจค่ะ
เบื้องต้นมีการตั้งข้อกล่าวหาคือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันพกพาอาวุธและเครื่องกระสุนปืนไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรอะเดี๋ยวรอดูนะคะ
จุดจบของมอสด้าไลน์ว่าจะเป็นยังไงตอนอวสานนะ